นี่มาได้แล้วได้เวลาพร้อมแล้วอาหารการกิน

พอไปร้านอาหารตามสั่งอันนี้ก็อยากกินอยากกินอยากกิน

เชื่อไหมว่าไอ้วิธีคิดแบบนี้เนี่ย

กล่องเหมือนพิซซ่าเลยอะถ่ายผิดร้านเปล่า ไม่
คือจะบอกว่ามันเป็นฟรีสไตล์อยากสั่งอะไรสั่งได้เลยนะคะ
กล่องใหญ่เนี่ยสักประมาณสามสิบคูณสามสิบเซนติเมตร
ปกติเราเจอข้าวกล่องกล่องเล็กใช่ไหม นี่ค่ะ ครับ
ข้าวหลายหน้าคุณผู้ชมดูนะคะเป็นข้าวกล่องยักษ์นี่อะไร
นี่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ต้มมีอีกยังไม่หมดนี่ข้าวมันไก่สับ
เหมือนกันไม่เห็นจะแปลกเลยข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ยังยังไม่หมดยังไม่หมด

ฮะ ใส่ตรงไหนอะ กะเพราหมูด้วย นั่นแหละใส่ตรงนั้นแหละที่เหลือๆนะคะ

กะเพราหมูไข่ดาว

บางคนแบบเออตีกับตัวเองไงอยากกินหลายอย่าง
ถ้าเกิดว่าคือถ้าเกิดธรรมดาทั่วไป

หน้าแบบนี้จุกไปเลยจ้านะคะ
จุกท้องและจุใจด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่
ดีมากไอเดียดีมากนี่คือร้านจันทรานะคะ

ส่งให้กับลูกค้าแถวหอพักสถานที่
แถวหอพักสถานศึกษาสองแห่งนะคะ
ที่ขุนทะเลครับโอ้โหดีจังเลยนะคะ
ทีนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านคุณนัทพรกรีทองนะคะ
เขาบอกว่าจริงเดิมทีเดียวเห็นไหม

คือเมื่อก่อนขายน้ำชาเมื่อก่อนขายน้ำแต่พอโควิดระบาด
ขายน้ำไม่ได้อะคนไม่ค่อยกินนะ
คนบอกว่าคืออยากกินอาหารที่มันอิ่มท้องนะสุดท้าย
ก็เลยไปขายยำแซ่บยำก็ขายไม่ดีอีก
มาเปลี่ยนเป็นแบบนี้โอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ

คือใครที่ชอบอะไรก็สั่งสั่งเลยนะคะ
อยู่ในกล่องเดียวกันคือมัดรวมกันเลย
อยู่ในกล่องเดียวนี่แหละราคาล่ะคะ
แพงไหมเนี่ยกล่องเบอร์เลอร์เลย ไม่แพง
กล่องใหญ่แบบนี้เก้าสิบบาทกล่องกลางเจ็ดสิบบาท
กล่องเล็กห้าสิบบาทเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ว่าจะเอาหน้าอะไรบ้างจานเดียวอยู่ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะโทรไปปรึกษาได้
หรือว่าโทรไปสั่งอาหารได้นะคะร้านจันทรา
เฮ้ยไอเดียนี้ดีนะสมมุติพ่อเอ่อดี
ลูกอยากกินข้าวมันไก่เองกินฝั่งนู้นเลยพ่อกับแม่กินฝั่งกะเพรา
ค่ะ เออเข้าท่านะ เข้าท่าทีเดียวอยู่เลย
ใช่ ดีฮะดีมากแล้วก็เห็นไหมคะ
รักโลกด้วยกล่องเป็นกล่องกระดาษใช่ไหมคะ